และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้
หลายคนก็ตั้งกาดกันดีมากเลย
รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่คนนี้ด้วยค่ะ

ครอบครัวนี้เขาตั้งกาดกันเป็นอย่างดีเลย
แล้วล่าสุดนะคะคุณหมอทักค่ะ
ว่าเนื้องอกที่เคยขึ้นบริเวณแก้มข้างซ้ายของพี่ต้นเนี่ย
อาจจะกลับมาขึ้นอีกฝั่งนึง
งานนี้บอกเลยนะพี่ต้นก็ออกอาการแบบว่าเครียดเหมือนกัน

เพราะว่าอยากจะไปผ่าตัดเอาเนื้องอกที่ ออกมาแบบนี้
คือครั้งที่แล้วเนี่ยผ่าตัดออกไปแล้วพักรักษาตัวเนี่ยนานหูนานมากนะคะ
ปีก่อนผ่าตัดไปแล้วแต่ล่าสุดจะต้องผ่าตัดอีกหรือเปล่า

คุณหมอเคยทักเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะกลับมานะ
อาจจะขึ้นอีกข้างหนึ่งหรือขึ้นข้างเดิมก็เป็นไปได้
ซึ่งก็ต้องหาอะไรเป็นตัวช่วยเสริมเอาไว้ตลอด
เนื้องอกพี่พี่พี่ต้นอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ด้านนี้ครับคือหลายคนเห็นรอยผ่าก็จะนึกว่าไปดึงหน้ามา
ไม่ใช่ ไม่ได้ดึงฮะคือมันมีเนื้องอกเป็นก้อนเลยอยู่อย่างนี้
คือก็ยังบอกว่าโชคดีตรงที่มันเป็นเนื้องอกธรรมดา
ที่ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย ซึ่งคุณหมอที่ตรวจก็บอกว่า
มันอาจจะเกิดซ้ำขึ้นมาได้นะ คือพี่ก็ไม่แปลกใจ
แต่เอาจริงคือพี่ต้นเป็นคนดูแลสุขภาพดีมาก
เรื่องของการออกกำลังกายมีวินัยอะไรต่างนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
พี่ต้นเนาะเดี๋ยวก็อัปเดตกับคุณหมอบ่อยๆว่ามีอาการแบบเป็นเนื้องอกเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องผ่าตัดอาจจะต้องวางแผนอะไรยังไงบ้าง แฟนๆก็ฝากความเป็นห่วงมาด้วยนะคะพี่ต้น